ชายคนนี้แฟนที่เป็นผู้หญิงบอกเลิก
บอกเลิกเสร็จปั๊บผู้ชายตามง้อ
ง้อไม่สำเร็จคราวนี้ผู้ชายเอามีดมาแทงผู้หญิงตายเลยครับ

หมู่สี่ตะบนกรอกสมบูรณ์ครับที่ศรีมหาโพธิปราจีนบุรี
พบร่างผู้เสียชีวิตคือนางสาวนัทนันนาพร
กองสุวรรณอายุยี่สิบสองปี
เป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ครับ
สภาพศพของเธอโอ้โหคุณผู้ชม
ถูกแทงด้วยมีดพับยาวประมาณสี่นิ้วเข้าตรงไหนบ้าง
คอหอยหนึ่งแผลราวนมซ้ายสองแผลแล้วก็ไหล่ซ้ายสองแผลครับ
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วก็รองเท้าแตะสีน้ำเงินขาวแล้วก็มีดพับเปื้อนเลือดตกอยู่

ผู้ก่อเหตุคือนายธนกรอายุยี่สิบสี่ปี
คุณผู้ชมครับหลังก่อเหตุถูกรอปภหอพักจับตัวไว้ได้
เขาก็สารภาพเลยว่าคบหากับผู้ตายตั้งแต่นู้น
เรียนเทคนิคคบกันมานานแปดปีครับ
แล้วก็พักอยู่ด้วยกันแบบสามีภรรยา
พอเรียนจบผู้ตายก็หนีไปหายไปเป็นเดือน

ก็พยายามตามหาทุกวันจนมารู้
มารู้ว่าทำงานที่ไหนก็เลยนะครับสะกดรอยตามมาถึงหอพัก
ผู้ตายเพิ่งจะมาเช่าได้แค่สองวัน
พยายามง้อขอคืนดีแต่ผู้ตายไม่ยอมครับ
ด้วยความโมโหเลยใช้มีดพับจ้วงแทงฮะ
นะครับตามจุดที่ผมได้รายงานไปแล้วนะครับ
ก่อนก่อเหตุเนี่ยเขาบอกเขาโทรบอกพ่อ
ว่าตามเจอแล้วนะแฟนแฟนผมอะ
ถ้าแฟนไม่กลับไปอยู่ด้วยเดี๋ยวจะฆ่าเลยนะ
พ่อก็ยังห้ามเลยว่าอย่าไปทำเลย
แต่สุดท้ายนายธนากรเขาก็ก่อเหตุดังกล่าวครับ
หลังก่อเหตุธนกร
ก็โทรหาพ่ออีกครั้ง
เขาโทรหาพ่อครั้งนี้ก็จะพูดว่าอะไรฮะ

ขอโทษ เดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นอะไรแล้วบอกมันที เดี๋ยวเราค่อยคุยก่อนเดี๋ยวให้คุยเลยนะจะพูดกันเลยพอก่อนพอก่อน พ่อเขาพ่อ พ่อเขา ขอพ่อเขาเหรอ ทำไมล่ะ ไป เดี๋ยวทำมัน

คือพ่อก็ยังจับใจความไม่ได้นะครับ

เพราะว่าเขาคุยตั้งแต่ก่อนก่อเหตุแล้วไง

ผมจะทำเขาก็บอกว่าเขาทำจริงนะฮะ

ตำรวจนะครับตำรวจคุมตัวนายธนกร
ไปดำเนินคดีที่สพระเบาะไผ่ครับ
แจ้งก็หาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาด้วยการใช้มีด

ให้มารับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปครับ